เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเรื่องของเจ้านักวิ่ง
เพราะว่าสุนัขตัวนี้มันน่าจะหลุดจากรถ
ที่เขาวิ่งผ่านเส้นทางหลวง
ระหว่างจังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดเพชรบูรณ์
และสุนัขตัวนี้มันตกจากรถของเจ้าของ

แต่ว่าสุนัขตัวนี้มันวิ่งตามถนน
ตามหาเจ้าของข้ามจังหวัดเลยล่ะครับ
วิ่งจากนครสวรรค์ไปเพชรชบูรณ์
ก็เลยถูกตั้งฉายาไว้ว่าเจ้านักวิ่งนะฮะ
ต้นเรื่องมาจากมีคนโพสต์ภาพของนี่แหละครับ

เพื่อให้ตามหาเจ้าของสุนัขพันธ์ไทยหลังอานตัวนี้
ซึ่งเจ้าตัวนี้น่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม ปีเป็นเพศผู้นะครับ
คาดว่าอาจจะพลัดหลงหรือตกจากรถของเจ้าของ
ระหว่างที่ขับเดินทางผ่านเส้นทางนะฮะ
จากนั้นก็มีชาวบ้านเข้ามาให้ข้อมูลนะครับ

เห็นสุนัขตัวนี้วิ่งขากระเพลกอยู่ในพื้นที่อำเภอภัยสาลี

แล้วก็ล่าสุดไปเจอว่าเจ้าสุนัขตัวนี้
มันวิ่งเข้าเขตอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้วคุณ
วิ่งข้ามจังหวัดขากระเพลกแบบนี้ไม่รู้ได้กินอะไรหรือเปล่านะฮะ
วิ่งการวิ่งของมันระยะทางไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตรนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ออกค้นหาตามหาเจ้าสุนัขตัวดังกล่าว

มันนอนหงายหมดแรงทำหน้าเศร้า
บอยู่ใต้ท้องรถที่เต็นต์รถมือสองแห่งหนึ่ง

ดูหน้ามันสิเศร้าอย่างนี้เลยตาตกอย่างนี้เลยนะครับ

แล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ขาหลังหนึ่งข้าง
ก็เลยจัดยาแก้อักเสบให้มันหนึ่งชุด
แล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบอีกหนึ่งเข็ม
สัตวแพทย์ก็รักษาให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ก็เดินทางมาขอรับตัวสุนัขตัวนี้
กลับไปเลี้ยงเป็นการชั่วคราว
เพื่อรอเจ้าของเผื่อเจ้าของเห็นหน้า
เห็นตาเศร้าของมันเนี่ยจะคิดถึงนะฮะ
โดยนางสาวเพียงใจก็บอกว่า

ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเลยตั้งชื่อว่าเจ้านักวิ่ง

มันวิ่งข้ามจังหวัดแบบนี้ตามหาเจ้าของนะฮะ

เห็นในกลุ่มแล้วก็รู้สึกสงสาร
เพราะดูแล้วเจ้านักวิ่งคงกำลังพยายาม
หาทางกลับบ้านหรือว่าหารถของเจ้าของนะฮะ
ทีนี้คุณเพียงใจก็บอกว่าขอรับเลี้ยงชั่วคราวไว้ก่อนนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับคุณเพียงใจแล้วครับ
บอกว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งโทรศัพท์มาแล้ว
มาบอกว่าเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วบอกว่าเป็นเจ้าของเจ้านักวิ่งตัวนี้
อยากจะมารับกลับบ้านแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
โดยขอให้คุณเพียงใจโอนเงินให้หน่อยเก้าร้อยบาท

คุณเพียงใจเอ๊ะตกลงใช่เจ้าของไหม
มันแปลก เออเดี๋ยว หรือว่าจะมาหลอกขอเงินเรา ยังไง

โดยคนที่โทรมาแล้วบอกขอให้โอนเงินให้ซึ่งเป็นผู้ชาย
เขาอ้างว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขามาเที่ยวหาเพื่อนที่จังหวัดนครสวรรค์
ขากลับก็แวะเติมน้ำมันที่อำเภอภัยสาลีนะครับ
แล้วน้องคือเจ้านักวิ่งก็กระโดดลงจากรถของเขา

ทีนี้ครับคุณเพียงใจก็เลยถามผู้ชายคนนั้นกลับไปว่า

ผู้ชายคนนั้นนะคือคำตอบมีพิรุษอ่ำอ่ำอึ้งอึ้ง

ถ้าเกิดเป็นเจ้าของจริงต้องตอบชื่อเดิมของหมาได้
แล้วเวลาเขาไปเรียกหมาเนี่ยหมามันจะรู้เลยว่ามันชื่อนี้ถูกไหม
ชื่อเจ้าแดงเจ้าดำเจ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะ
แต่ผู้ชายคนนั้นตัดสายทิ้งทันทีนะครับ
คุณเพียงใจก็โทรกลับไปปรากฏว่าไม่รับสายอีกเลยฮะ

อาจจะไม่ใช่เจ้าของอาจจะมาหลอกขอเงินเก้าร้อยบาทนะฮะ
อกจากนี้ยังมีคุณยายวัยเจ็ดสิบปีเดินทางมาดูเจ้านักวิ่งนะครับ
เพราะอาจจะคิดว่ามันใช่เจ้าโจหรือเปล่า
ซึ่งเป็นหมาของคุณยายที่หายไปเมื่อ๓๔วันก่อน
พอคุณยายตะโกนเรียกชื่อเจ้าโจเท่านั้นแหละคุณ

เออแล้วเจ้านักวิ่งมันอาจจะรู้ว่าไม่ใช่เจ้าของไง

สุดท้ายคุณยายก็ผิดหวังเหมือนกัน
มาเจอเจ้านักวิ่งแต่เจ้านักวิ่งไม่ใช่เจ้าโจ

แล้วก็เดินทางกลับบ้านไปนะครับ
คุณเพียงใจบอกว่าตั้งแต่รับเจ้านักวิ่งมาดูแล
มีคนโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกว่าสิบสายแล้ว

คืออยากให้เจ้าของตัวจริงติดต่อมาซะก่อน
ถ้าเจ้าของตัวจริงไม่ติดต่อมา
ก็ต้องนี่แหละฮะว่ากันยังไงต่อ
ว่าจะเอานักวิ่งให้ใครให้คนใจดีคนไหนเอาไปดูแล
โถน้องตาตกเลยน่าสงสาร
ใช่ค่ะแต่ก็อย่างหนึ่งที่เขาพิสูจน์นะคือเรียกชื่อเดิมของมัน
ดูว่าปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงจะกระดิกหางตอบรับไหม
จะมีท่าทีดีใจไหมเวลาเจอเจ้าของ

ขอให้เจ้านักวิ่งได้เจอเจ้าของเร็วด้วยนะคะ